ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะได้ออกมาแถลงเมื่อวานนี้
ก่อนหน้านี้ผู้ว่าได้วางแนวทางการทำงานเอาไว้
โดยวางแผนเอาไว้ สาม แนวทาง

อันนี้เมื่อที่กรณีน้องหายไปตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะ
พอค้นหาได้แล้วเนี่ยนะคะผู้ว่าราชการก็ยังยืนยันอีกค่ะ
ว่าหลังจากค้นหาเจอแล้วต่อไปนี้ภารกิจต่อไปเป็นการกู้ภัย
นั่นคือการนำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้ค่ะ
คาดว่าระยะทาง สี่จุดสาม กิโลเมตร จะต้องใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะคะ
ด้านผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิล
ก็ยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางให้เด็กออกมาให้ได้ค่ะ
ข่าวลือเรื่องการส่งข้าวเหนียวไก่ย่างเป็นอาหารมื้อแรกสำหรับทีมฟุตบอลเยาวชน
ที่นายภาสกรบุญยลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายออกมาปฏิเสธ
โดยระบุว่าเด็กไม่ได้รับประทานอาหารนานนับสิบวัน
และจะต้องอนุบาลให้เด็กนั้นมีความแข็งแรง
ทางนี้ก็ต้องดูแลทั้งเด็กแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานตามขั้นตอนและก็คำแนะนำของแพทย์
ส่วนเด็กรายใดที่ร่างกายแข็งแรงก็จะทยอยนำออกมาก่อน
แล้วก็จะเร่งอนุบาลร่างกายเด็กที่ยังอ่อนแอจนกว่าจะพร้อม
โดยมีหน่วยซิลแล้วก็แพทย์เนี่ยดูแลอยู่ตลอดเวลานะคะและใช้เวลาไม่ถึงสี่เดือนตามที่เป็นข่าวค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ความพร้อมของร่างกายเด็กๆ
ถ้าพร้อมที่จะออกได้เอาออกทันที
นะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าไปกังวลเรื่องเวลานะครับจริงไม่ใช่ไปแถลงข่าวว่าว่าอยู่ต้องสี่เดือนไม่ใช่
จริงแล้วถ้าพร้อมเมื่อไหร่พร้อมเอาออกทันทีให้มีความเรียบร้อยและปลอดภัย
นะครับแล้วก็คนไหนที่แข็งแรงแน่นอนครับต้องออกมาก่อนอยู่แล้ว
นะครับเพราะฉะนั้นเราลำเลียงมาเนี่ยเราเอามาบางส่วนอยู่แล้วที่แข็งแรงนะครับ
คนไหนไม่แข็งแรงก็อนุบาลกันต่อนะครับแล้วก็พร้อมที่ออกเมื่อไหร่ก็พร้อมกันนะครับ
ขณะที่ภารกิจการนำทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำหลวง
ทางเข้าออกบริเวณหน้าถ้ำตอนนี้ยังคงเป็นทางออกหลักที่ให้ความสำคัญค่ะ
ขณะเดียวกันทีมลาดตระเวนยังไม่หยุดภารกิจค้นหาปล่องเหนือถ้ำหลวง
ที่เชื่อมโยงไปยังจุดเนินนมสาวที่ทั้ง สิบสาม ชีวิตอยู่ในขณะนี้
เพื่อให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการนำเด็กทุกคนออกมาสู่โลกภายนอก
พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือก็ยืนยันค่ะว่า
เด็กทุกคนนั้นสบายดีมีเจ้าหน้าที่หน่วยซิลดูแลอยู่เจ็ดคน
มีพยาบาล มีพยาบาลเวชศาสตร์อย่างละหนึ่งคน มีแพทย์อยู่ด้วยนะคะ
ซึ่ง พยาบาลที่อยู่ด้วยเนี่ยเป็นพยาบาลด้านภูมิศาสตร์ ตรงนี้ก็สามารถที่จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปได้ไปดูแลนะคะ
ก็จะส่งผลต่ออากาศแล้วก็การใช้ชีวิตในถ้ำนะคะไม่ว่าสถานการณ์ในถ้ำจะเป็นอย่างไร
เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะดูแลอย่างดีที่สุดและจะนำเด็กทุกคนออกมาอย่างปลอดภัย
ค่ะ การดูแลนั้นเราก็ดูแลไปตามที่นายแพทย์นะครับซึ่งท่านได้มีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว
ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับ เราจะดูแลให้ดีที่สุด
วิธีการแรกก็คือพร่องน้ำลงมานะครับให้น้ำต่ำที่สุดแล้วก็จะนำน้องๆออกมา
แต่หากทำไม่ได้นะครับด้วยฤดูกาลด้วยฝนตกนะครับเราก็จะมีวิธีการอื่น
เราจะมีแผนหลักแล้วก็แผนสำรอง
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย น้องๆทุกคนจะกลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่อย่างปลอดภัยทุกคนครับ
นอกจากนี้นะคะจะต้องมีการซักซ้อมให้มีความมั่นใจเต็มที่ค่ะว่าเด็กจะปลอดภัยจึงจะนำออกมาได้
โดยได้มีการวางสายโทรศัพท์เข้าไปในถ้ำเพื่อให้ทั้ง สิบสาม คนได้พูดคุยกันกับพ่อแม่กับผู้ปกครอง
ส่วนที่น่ากังวลว่าน้ำจะสูงขึ้นหรือไม่นั้นก็ไม่ต้องกังวลค่ะว่าจะสูง
ว่าที่ผ่านมามีการพร่องน้ำไปได้มากแล้วและการพร่องน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ผล
เรื่องของการวางสายโทรศัพท์เป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญที่เจ้าหน้าที่ตั้งเป้าไว้นะคะ ว่าจะวางภายให้เสร็จภายในค่ำคืนนี้
จากบริเวณโถงกลางถ้ำก็คือโถงสามเนี่ยเข้าไปยังบริเวณจุดที่น้องๆอยู่ เ พื่อที่จะให้พูดคุยกับผู้ปกครองจะได้มี กำลังใจมากขึ้น ครับอืม
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่อง สูบน้ำกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ ค่ะ